แต่ว่าข่าวแรกอยากพาไปดูคลิปนี้กันก่อน

เขาบอกว่าเป็นตัวแทนชาวบ้าน
ในการไปเรียกร้องให้เจ้าของโรงงานผลิตอาหารสัตว์ที่ราชบุรีเนี่ย

เพราะคุณทำให้ชาวบ้านทำให้ประชาชนเดือดร้อน
แล้วก็มีการถ่ายไว้แบบนี้ทั้งคุณเอ๋ปรีนาเอง

ส่วนอีกฝั่งก็ถ่ายคุณเอ๋ปารีนา

ไม่มีใครยอมใครคุณผู้ชมไปฟังบางช่วงบางตอน
ชาวบ้านเขาไม่เอาที่นี่ ก็ในเมื่อกฎหมายเขาเขารับได้

ใครที่ทำชาวบ้านเดือดร้อนแล้วท่านสอสอทำผมเดือดร้อนล่ะครับ

ดูตามโฉนดไหมครับ ชื่อกิติทัศน์มณีพันธ์เจ้าของครับ
ไม่เป็นไรครับท่านสสก็เหม็นพอกับผม
คือขึ้นกันทั้งสองฝ่ายนะ
คือมันมีจังหวะหนึ่งนะคุณที่เหมือนกับว่าทางเจ้าของ โรงงาน
โรงงานเจ้าของฟาร์มเขาก็เหมือนเดินเข้าไปใกล้คุณปรินา

คุณปรินาบอกว่าไม่ต้องเข้ามาใกล้ค่ะถอยไปปากเหม็น

แล้วก็ถามทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ลูกจ้างเป็นคนที่ไหนกันเนี่ย
เจ้าของฟาร์มกับลูกจ้างก็บอกเนี่ยก็เป็นคนราชบุรีนี่แหละ
ปรีนาตอบทันทีไม่ต้องมาเลือกแล้ว

เออไม่อยากให้เลือกคือปะทะคารมคือต่างฝ่ายต่างสวนกัน

มือนกันบอกผมก็ปากเหม็นพอกับสสปริ

คนในคลิปเนี่ยเป็นคนจากจังหวัดกาญจนบุรี
ก็คือเจ้าของโรงงานผลิตอาหารสัตว์นะ

รับเหมาก่อสร้างโรงงานอาหารสัตว์

ชาวบ้านที่บ้านอยู่รอบที่ดิน
ที่จะสร้างเป็นโรงงานอาหารสัตว์

การทิ้งน้ำเสียต่างนานา

เธอก็เลยลงพื้นที่ในฐานะตัวแทนประชาชนไง
ก็จังหวัดราชบุรีใช่ไหมล่ะ
ทีนี้พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป

ซึ่งเธอก็แอบตัดเพาะเหมือนกันนะว่า

ทำไมต้องไปวิภาควิจารณ์กันขนาดนี้
นี่เขามาทำประโยชน์ให้ประชาชนในพื้นที่เขานะ

ผู้หญิงน่ะอยากจะขอเกิดเป็นผู้ชายดีกว่า

ทำงานหนักกว่าผู้ชายหลายเท่า

ถ้าเลือกเกิดได้ก็อยากเกิดเป็นผู้ชาย

ดิฉันมีความรู้สึกว่าจะต้องทำงานหนักกว่า
ผู้ชายหลายเท่า

ถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะไม่มีใครมา

แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ก็เช่นเดียวกัน
ถ้าถ้าดิฉันไม่ใช่ผู้หญิงวันนั้นก็ คนนั้นนะคะเขาก็เวลาเขาด่าเขาก็มีการยื่นหน้ายื่นตายื่นหน้ายื่นตามา
จนเกือบจะ เกินใกล้มากแทบจะจูบกันได้แล้ว
ดิฉันเลยจำเป็นต้องพูดว่าถอยไปปากเหม็น
นะคะแม่เขาก็คงไม่ถอยก็เป็นการลักษณะตะคอกใส่แล้วก็ยื่นหน้ายื่นตามา
ที่คุณปรินาตอบนอกจากตอบกรณีที่ไปตรวจฟาร์มไปตรวจโรงงานแล้ว
น่าจะตอบไปถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ด้วยนะ
เพราะคนที่พูดว่าเสือกกับเธอเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะ
ก็คือโดนหลายเรื่องแหละเอาจริงคุณปรินาก็เป็นประเด็นมาอย่างต่อเนื่อง

แถมยังบอกด้วยนะคะว่าเป็นนักการเมืองผู้หญิงเนี่ย
ต้องอดทนหนักเลยต้องอดทนให้มันได้ทุกเรื่องนั่นแหละ
ทั้งการต่อว่าด่าทอหยาบคาย
แล้วก็โยงไปเรื่องคดีที่ดินสอปกรของตัวเองด้วยนะคะ
กรณีลายหลุดที่วิจารณ์ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่คุณปรีนาเนี่ย ขึ้นมึงขึ้นกูนะครับ อันนั้นดูเดือดเลยนะ แล้วบอกเดี๋ยวจะ crop มาให้พี่น้องในพรรคเขาดูกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งต่อกันใน
ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ คุณปรินาก็ใช้โอกาสนี้ในการพูดด้วย

ยืนยันว่าไม่ได้ขอให้ช่วยเหลืออะไร

และไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินนะครับ
ยืนยันไม่มีรอยร้าวในการทำงาน
เพราะเธอบอกว่าเธอเป็นผู้น้อย
มิอาจจะมีข้อขัดแย้งกับผู้ใหญ่
ส่วนเรื่องคดีที่ดินสอปกรทางพักพลังประชารัฐ

คณะทำงานด้านกฎหมายมาดูแลเรื่องกฎหมายให้
เพราะที่ผ่านมาตนไม่กล้าพูดไม่กล้าทำอะไร
เนื่องจากกังวลและก็ไม่รู้ข้อกฎหมายด้วยนะครับ

ก็โยงไปหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องนี้ฮะ

แล้วก็เรื่องของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นิดหน่อย

เอาเป็นว่าต่อให้เป็นนักการเมืองผู้หญิง
ต้องอดทนต้องทำงานหนักกว่าสามสี่เท่า

ก็จะยังขอทำหน้าที่เพื่อประชาชนต่อไปนะคะ